จะบอกเลยว่าวันก่อนเนี่ยเขาก็แบบอ้ำอึ้งใช่ไหม

แต่มาคราวนี้เขาก็บอกว่าก็คุยกันอยู่
กับพิธีกรที่ดูมากจะดูเจ้าชู้

แต่คุณพิษนี่เขาก็เพิ่งเลิกกับคุณพลอยหอวัง

วงการบันเทิงก็แบบนี้แหละค่ะ เออนะคะ วนเหรอคะ

เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่ได้บอกว่าเออเป็นแฟนกันหรืออะไร
เพราะว่าทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ

อ้าวพิษเนี่ยยังทำงานร่วมกันกับแฟนเก่าอย่างพลอยหอวังอยู่เลย
แล้วแยมที่เป็นว่าที่แฟนใหม่เนี่ย
จะมีอะไรแคลงใจคาใจหรือเปล่าค่ะ
อ๋อหนูชิลอยู่แล้วค่ะ

แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้

อย่าเรียกว่าเจอดีกว่าจริงไม่เคยเจอเลยดีกว่า
ลำบากใจไหมคะที่เขาแบบทำงานด้วยกัน ไม่ค่ะ
ไม่ได้เพราะมันไม่เกี่ยวหนูอยู่แล้ว
ตอนที่เขามาคุยกับเราเขาได้บอกไหมคะว่าเขายังไง

เนาะก็ต้องคุยกันไปเรื่อยเนอะ

เขาก็เป็นสาวเปรี้ยวสาวเก๋อยู่เหมือนกันเขาเด็กนักเรียนนอกนะจ๊ะ
เด็กออสเตรเลียนะจ๊ะ ชิลนะ